ต่อนะคะสำหรับกรณีที่มีผู้ต้องหาตามหมายจับคดีช่อโกงเนี่ยเข้าไปเหมือนกับว่าเก็บตัวอยู่ในคอนโดของตัวเอง
พร้อมกับจับภรรยาภรรยาหลวงแล้วก็ภรรยาน้อยเป็นตัวประกันตั้งแต่ช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ห้ามีนาคมจนสุดท้ายเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดเจ้าหน้าที่ก็ไปปิดล้อมข้ามมาจนถึงเช้าวันเสาร์สุดท้ายแล้วทั้งสามคนเสียชีวิตหมดเลยนะคะ
ช่วงสายที่ผ่านมาค่ะครอบครัวของนายสุเมธครองวงหรือว่าในเมฆผู้ต้องหาตามหมายจับคดีช่อโกงเนี่ยนะคะ
แล้วก็แม่ของนางสาวนิชชุดาภรรยาของเขาที่เป็นภรรยาหลวงนะ ครอบครัวสองครอบครัวเดินทางมารับศพนายสุเมธและนางสาวนิชชุดาที่หน่วยรักษาศพโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โดยก่อนที่จะมารับศพเนี่ยครอบครัวก็ได้เดินทางไปเก็บสิ่งของของผู้ตายจากคอนโดที่เกิดเหตุขนใส่กระบะมาสองคันนะคะพอเดินทางมาถึงครอบครัวนายสุเมธก็นำเสื้อกับกางเกงมอบให้เจ้าหน้าที่เอาไปเปลี่ยนชุดให้กับศพนายสุเมธเป็นครั้งสุดท้ายเลยค่ะใช้กระบะเนี่ยไปขนของมาจากคอนโดทั้งหมดเลย
ส่วนฝั่งแม่ของนางสาวนิชุดานะคะภรรยาหลวงแม่ของภรรยาหลวงเนี่ยก็นำชุดเดรสสีแดงส่งให้เจ้าหน้าที่เพื่อสวมใส่ให้กับศพของลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเหมือนกันทีมข่าวเราได้พูดคุยกับแม่ของนายสุเมธด้วยนะคะลองฟังคุณแม่พูดเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ก็ตกใจก็ไม่คิดไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ
ส่วนฝั่งแม่ของนางสาวนิชชุดานะคะภรรยาหลวงแม่ของศพของลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเหมือนกันทีมข่าวเราได้พูดเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ส่วนฝั่งแม่ของนางสาวนิชชุดานะคะภรรยาหลวงแม่ของศพของลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเหมือนกันทีมข่าวเราได้พูดเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ส่วนฝั่งแม่ของนางสาวนิชชุดานะคะภรรยาหลวงแม่ของศพของศพของลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเหมือนกันทีมข่าวเราได้พูดเรื่องนี้หน่อยค่ะ

คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานเนี้ยจากตอนแรกที่บอกว่าอ่า
เขาจับภรรยาคนที่หนึ่งและคนที่สองเป็นตัวประกัน

ทั้งสามคนสมัครใจที่จะอยู่ด้วยกันตรงนั้น
ไม่ได้มีการจับใครเป็นตัวประกันแต่อย่างใด
เจ้าหน้าที่นิติเวชก็นำศพนางสาวนิชชุดา
ใส่ลงศพสีขาวออกมาจากห้องเก็บศพ
แล้วก็นำขึ้นรถไปประกอบพิธีทางศาสนา

หลังจากที่ศพนางสาวนิชุดาถูกนำขึ้นรถเนี่ย
แม่ก็เคาะลงศพบอกลูกสาวนะคะบอกว่า

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำศพนายสุเมธนะคะบรรจุใส่ลงศพสีทองขึ้นรถมูลนิธิ
เพื่อนำกลับไปที่จังหวัดพยาวค่ะ
โดยก่อนที่ศพของทั้งคู่จะถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาตามภูมิลำเนาเนี่ย
แม่นายสุเมฆกับแม่นางสาวนิชุดาเนี่ยก็สวมกอดกันด้วยนะ
เพราะว่าก็เขาก็ดองเกี่ยวดองกันนะคะสามีภรรยานะ
แล้วก็นำศพลูกของตัวเองกลับบ้านเกิดในแต่ละพื้นที่
ส่วนอีกหนึ่งผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวอาณาดาปิยรักษ์วัยสิบแปดปี
คนนี้ก็เป็นภรรยานายสุเมฆคนที่สองนะคะ
ก็ถูกนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดป่า

เรื่องการฟอกเงินการช่อกงอะไรที่มันเป็นข่าว
เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยไม่รู้จริง

แล้วก็เคยโอนเงินให้ทางบ้านสองครั้ง

ก็ทางครอบครัวเองก็ยังฝากขอโทษ
เหยื่อที่ถูกหลอกลวงทุกคนด้วยนะคะ

ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นทางบ้านก็ไม่รู้อะไร
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรสักอย่าง

เพราะฉะนั้นก็ขอโทษ

ถ้าเป็นใจเขาใจเราเขาก็ด่ากัน
เราก็เข้าใจเขาเข้าใจเรา เพราะฉะนั้นก็ขอให้อโหสิกรรมให้แก่กันและกัน ซึ่งนางเตือน
มีนาคม ห้าทุ่มห้าสิบห้านาที

รักแม่ใจนะอย่าเสียใจเยอะดูแลตัวเองดี
ฝากบอกแม่กับพ่อพระพี่ชายด้วย

เตือนใจก็พยายามที่จะเหมือนกับแชทถามไป

ทีนี้เธอติดใจอยู่อย่างเดียวเองตอนนี้
คือจังหวะที่เจ้าหน้าที่ปิดล้อมเนี่ย
ทำไมใช้เวลาปิดล้อมเป็นเวลานานหลายชั่วโมง

เพื่อที่บางทีอาจจะได้ช่วยระงับเหตุได้ทันท่วงที
โดยทางญาติบอกว่าจะมีการชาปนกิจศพ

สำหรับศพของนางสาวอาณาดาค่ะ
ส่วนศพของนายสุเมฆนะคะ
ก็ถูกนำกลับไปที่จังหวัดพยาวบ้านเกิดเหมือนกัน
จังหวะที่เนี่ยค่ะวินาทีที่รถเนี่ยนำลงศพมาที่สถานที่จัดงานศพ
โอ้โหญาติญาติเนี่ยร้องไห้กันลั่นสาราเลยนะคะ
มินน้องชายเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาพยายามแชทคุยกับพี่ชายทุกอย่าง
ทำทุกวิถีทางที่ไม่ให้ทั้งสามคนตัดสินใจแบบนี้
แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ทำไม่ได้

ครั้งสุดท้ายที่คุยกับพี่ชายให้เราดูด้วยนะคะ

นายสุเมฆพิมพ์บอกน้องชายผ่านแอปพลิเคชันไลน์เลยว่า
ฝากดูแลครอบครัวของผู้หญิงทั้งสอง
ก็คือภรรยาเขาทั้งสองคน
แล้วก็ฝากดูแลลูกสาวด้วย

ขอให้ช่วยครอบครัวของเขาด้วย
และดูแลคนที่บ้านให้ดีด้วย
มีอะไรก็ให้ช่วยเหลือคือเหตุการณ์มันเกิดมาอย่างนี้แล้ว ก็ต้องทำใจยอมรับ ครับ ครับ แล้วก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป ต้องยอมรับมันนะครับ สิ่งที่มันเกิดมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้

พยายามคือให้ทุกคนออกมาปลอดภัยที่สุด

นี่นะคะคือทางครอบครัวของนายสุเมฆก็บอกว่า
ขอความเป็นธรรมให้กับนายสุเมธด้วยนะคะ
ว่าเขาไม่ได้มีการจับตัวภรรยาเอาไว้เป็นตัวประกัน
แต่ว่าภรรยาทั้งคู่พร้อมที่จะอยู่ด้วยกัน
แล้วก็พร้อมที่จะเสียชีวิตไปพร้อมกัน
โดยที่ยืนยันหลักฐานข้อความที่มีการแชท
แล้วก็จดหมายที่มีการทิ้งไว้ในจุดที่เกิดเหตุ
ก็เป็นลายมือของฝ่ายหญิงด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะคำถามคือเมื่อผู้ต้องหาคดีช่อโกงเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยค่ะ
ทางผู้เสียหายจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรกันต่อ

เพราะว่าแต่ละคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยมูลค่าความเสียหายคือ

ทีมข่าวได้ไปคุยกับหนึ่งในผู้เสียหายค่ะ
คุณลินค่ะเป็นชาวนครราชศรีมานะคะ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคือเธอเนี่ยซื้อรถยนต์ให้ลูกสาว
ก็เลยอยากจะได้ทะเบียนรถเลขสวย
เดือนธันวาคมปีหกสามก็ติดต่อไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ
แล้วก็เลือกทะเบียนเลขสวย ตกลงราคากันไว้ที่ ห้าหมื่นหกพัน บาท
โอนเงินไปค่ะพอโอนเงินไปก็พยายามจะขอหลักฐานบัตรประชาชน
แต่แอดมินบอกว่าต้องโอนเงินก่อนถึงจะจองได้
เขาก็บอกว่าเขาอยากโอนแหละแต่ว่าขอหลักฐานหน่อยได้ไหม
มินบอกหลักฐานอะไรไม่มีหรอกโอนเงินมาก่อน
สุดท้ายเนี่ยนะคะก็ได้มีการติดต่อกับแอดมินที่ชื่อว่าโอ๊ต
ก็ถามข้อมูล แล้วก็โอนเงินค่ะ โอนเงินไปที่นายพัทธพล
ซึ่งมารู้ทีหลังว่าก็เป็นผู้เสียหายที่ถูกหลอกเหมือนกัน
ธันวาคมก็ถูกกดดันนะคะว่าถ้าไม่โอนเงินจองทะเบียน
จะถูกลูกค้าคนอื่นจองตัดหน้านะก็ตัดสินใจโอนไปอะค่ะ
พอถามถึงหลักฐานการจองก็ถูกบ่ายเบี่ยง
บอกว่าเป็นแค่แอดมินเจ้าของป่วย
ก็เลยพยายามติดต่อกลับไปที่ในโอ๊ตปรากฏว่าติดต่อไม่ได้แล้ว
มินก็ไม่ตอบไลน์ มีแต่การส่งเลขทะเบียนมานำเสนอขายหน้าตาเฉย
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความสอนอปักทงชัยนครราชศรีมานะคะ
ธันวาคมปีหกสามก็เลยมีการรวมตัวกันในส่วนของกลุ่มผู้เสียหาย
รวมตัวกันยี่สิบกว่าคนนะคะคุณผู้ชมไปร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมรวม
รวมแล้วมูลค่าความเสียหายกว่าสิบล้านบาท
ผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้ทุกคนก็ไม่กล้าออกมาให้ข้อมูล
บางคนก็อายบ้างล่ะบางคนก็กังวลเรื่องของหลักฐานบ้างล่ะ
เพราะว่าถูกหลอกทั้งที่ไม่มีหลักฐานอะไรจะไปเอาผิดเขาเลย
เชื่อว่ายังมีผู้ร่วมก่อเหตุอีกหลายคนเพราะว่าเว็บไซต์นี้ค่ะ
ก็ยังคงเปิดจองทะเบียนเลขสวยอยู่นะคะยังหลอกคนอื่นอยู่ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
แต่เบื้องต้นผู้เสียหายก็บอกว่าก็เสียใจนะกับเหตุการณ์ที่ผู้ต้องหาเนี่ยยิงตัวตายหนีความผิดนะคะ
หลังจากที่สืบทราบเนี่ยว่าเขายิงตัวตาย พี่พูดตรงๆนะว่าพี่ก็เสียใจ
พี่เสียใจสองส่วนสามส่วนเลยล่ะส่วนแรกก็คือ เงินเราไม่ได้เนอะเราไม่ได้คืนแล้วเราหมดสิทธิ์ที่จะได้เงินแล้ว
ส่วนที่สองคือพี่เสียใจว่า ผู้หญิงที่อยู่กับเขา ไม่สมควรจะได้รับชะตา
กรรมเหมือนเขา เพราะว่าชีวิตชีวิตหนึ่งแลกกับเงินจำนวนเนี่ยมันทำให้อีกสองคนต้องมารับภาระ
นี่ดีนะที่ลูกคนเล็กได้ออกไปก่อน ถ้าลูกคนเล็กไม่ได้เอาออกไปอะพี่ก็ พี่ก็นึกเสียใจอยู่เนาะว่า
มันทำให้ชีวิตครอบครัวทุกอย่างมัน แต่มันก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นกรรมตันตันตาเห็นเลยว่าชั่วโมงนี้นะ คุณทำอะไรไว้นะกรรมมันติดจรวดนะ
นี่คือหนึ่งในผู้เสียหายที่ให้ข้อมูลกับเรานะคะทีนี้คำถามคือผู้ต้องหาเนี่ยค่ะเสียชีวิตไปแล้วผู้เสียหายจะต้องดำเนินการอะไรกันต่อล่ะคะแล้วในส่วนที่เสียหายไปจะต้องยังไงดีล่ะจะได้เงินคืนอะไรบ้างไหมเนี่ยเราไปถามทนายความมาให้นะคะทนายเกิดผลแก้วเกิดค่ะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ในส่วนทางอาญาเนี่ยก็ไม่สามารถดำเนินการอย่างไรต่อไปได้ เพราะผู้กระทำความผิดได้เสียชีวิตลงหรือตายลง คดีอาญาก็ต้องเป็นอันเลิกกันไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สามสิบเก้า นะครับ คดีอาญาก็ต้องสิ้นสุดลงตรงนั้น ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ ผู้เสียหายยังสามารถฟ้องร้อง ในคดีทางแพ่งได้ต่อนะครับ ก็คือสามารถฟ้องทายาทหรือฟ้อง
ผู้ที่ต้องรับผิดคือผู้ที่รับมรดกนะครับผู้นั้นจะต้องรับผิดในทางแพ่งเท่าที่ตัวเองได้รับมรดกเท่านั้นนะครับ
เนินคดีทางแพ่งผู้เรียกเพื่อเรียกค่าเสียหาย